คุณผู้ชมยังคงอยู่กับเช้าสดใส
มาพบคุณผู้ชมตั้งแต่ตีห้าแล้ว
เป็นช่วงแรกของเช้าข่าวชัดโซเชียลทางไทยรัฐทีวีค่ะ
เมื่อวานนี้วันที่สี่กุมภาพันธ์เป็นวันมะเร็งโลก
เพราะฉะนั้นแล้วพูดถึงเรื่องของมะเร็งแล้ว
การตรวจพบได้ก่อนและปูตรวจพบให้ตรงจุด
ถือว่าเป็นวิธีการรักษาที่ดีที่สุดนะคะสำหรับโรคมะเร็ง

เป็นข่าวดีของโรงพยาบาลวัฒนโนสด
มีการเปิดตัวเครื่องตรวจวินิจฉัยมะเร็งรุ่นใหม่
ที่จะทำให้การรักษานั้นมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น
เพราะว่าปัจจุบันนี้คนไทยมีความเสี่ยง
พบผู้ป่วยเป็นมะเร็งหน้าใหม่ถึง หนึ่งแสนสามหมื่น คนนะคะ
เสียชีวิตจากโรคมะเร็งถึง แปดหมื่น คนต่อปี
การรักษามะเร็งที่ตรงจุดก็คือการตรวจพบที่ตรงจุด

โรงพยาบาลวัฒโนสดก็มีการนำเครื่องวินิจฉัยโรคมะเร็ง
ตรวจใช้เวลา สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีเท่านั้นต่อครั้ง สามารถอ่านผล
และพบความผิดปกติของโรคที่ไม่สามารถเห็น
วินิจฉัยได้ด้วยเครื่องมืออื่น
พร้อมกำหนดตำแหน่งได้อย่างชัดเจนด้วยนะคะ
ศาสตราจารย์นายแพทย์ธีรวุฒิคูหาเปรมะ

การรักษาก็จะฉีดน้ำตาลกลูโค้ช
พิเศษเข้าไปนะคะเพื่อที่จะจับเซลล์ผิดปกติในร่างกาย
จากนั้นก็จะแสดงผลออกมาเป็นเซลล์เรืองแสง
เห็นผลได้ดีของมะเร็งชนิดก้อน
อย่างมะเร็งปอดนะคะมะเร็งลำไส้
มะเร็งหลังโพรงจมูกมะเร็งเต้านม
สามารถตรวจการกระจายของเซลล์มะเร็งได้เป็นอย่างดีอีกด้วย
ก็จะสามารถกำหนดระยะของโรคและการรักษาได้อย่างถูกวิธี
โดยแพทย์ก็จะสามารถรู้ได้ว่าจะใช้ยาอะไรที่จะรักษา
และผู้ป่วยจะตอบสนองได้ดีหรือไม่
หากไม่ตอบสนองก็จะมีการเปลี่ยนชนิดยา
เพื่อที่จะลดผลข้างเคียงที่จะเกิดขึ้นจากการรักษาอีกด้วย
ถือว่ามีความแม่นยำมากยิ่งขึ้น
ระยะเวลาสั้นลงในการตรวจนะคะทำให้แพทย์นั้นทำงานได้ง่ายมากยิ่งขึ้น
รวมทั้งทำให้คนป่วยไม่ต้องเสี่ยงกับการทานยาหลายชนิด

มะเร็งในทั่วโลกนะครับก็พบว่าค่าชีวิตปีละถึงแปดล้านสองแสนคนเชื่อไหมฮะ
ซึ่งในจำนวนนี้มีคนอายุระหว่าง สามสิบถึงหกสิบเก้า ปีถึง สี่ ล้านคน
ส่วนคนไทยเสียชีวิตจากโรคมะเร็ง หกหมื่นเจ็ดพัน คนต่อปี
นับเป็นชั่วโมงชั่วโมงละแปดคน
ดังนั้นการตรวจเจอก่อนการป้องกันก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับ